สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ Happy Birthday เด็กมาอยู่

ห้าขวบเธอห้าสิบ พี่ห้าสิบแล้วเหรอ กัญชัย กัญชัย

พ่อห้าสิบแล้วถ้าสมมุติตอนที่

ห้าสิบห้ามายูสิบห้า โอ้แซยิตพอดีเลย

หลอกล่อไงเอาหลานไปขายของไง

ขั้นกว่าแน็กชาลีคือหมอเจี๊ยบรัตนาวันนี้หนู

ต่อจากแน็กชาลีไงว่าขอสู้แน็กชาลีไง

ท้าไอ้แน็กเริ่มจากไอ้แจ๊คท้ามะดำก่อน

ถ้าให้ไม่เยอะเงินไม่ถึงไม่ต้องมาติดต่อมดดำ เพราะคุณแม่ลงทุนขับรถตัวเองแล้วคุณแม่ทำรักเด็กรักอะไรพวกนี้คุณแม่ไม่อยากยุ่งกับเด็กเลยนะ พี่หนุ่มหนูภูมิใจในการ
เปิดเป็นเกิดเป็นกระเทยของหนูมาก หนูไม่สามารถเลี้ยงเด็กได้จริงๆเมย์ ทำไมอะ

มันแบบเสียงเด็กเหรอมีความเจี๊ยวเจ้าอะไรอย่างนี้เหรอ
จริงหนูไม่สามารถอยู่กับเด็กได้พี่
รู้เลยแหมพี่หนุ่มเมื่อก่อนเธอก็ไม่เอาเด็กเหมือนกันเธอเพิ่งมาเปลี่ยนตอน

รักเด็กตั้งแต่เด็ก ๆ เลย รักเด็ก รักเด็กๆรักเด็กๆอะ อืมรักเด็ก ๆรักเด็ก เอางี้ดีกว่า เมื่อวานที่เราเล่ากันที่
คนร้ายแบบว่าแหกคือจากศาล
แหกออกจากศาลทิ่มก่อนแล้วก็แหกคุกกัน
จากศาลวันนี้เขาบอกมีคนมามอบตัวแล้วหนึ่ง
แล้วก็อีกคนนึงรู้สึกบอกว่าที่ต้องแหกเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่อยากให้เมียคลอดในคุก เพราะว่าอย่างนั้น
เขาว่าอย่างนั้น นี่นี่เป็นเหตุการณ์นะครับ
อันนี้คือเป็นภาพหลังจากที่เขาออกมาจากศาลแล้ว
คนนึงเนี่ยใช้ฝรั่งนะใช้มีดแทงตำรวจ
แล้วก็อีกคนนึงคือนายหน่อยเนาะ
ใช้ปืนนั้นยิงเปิดทางนะครับเพื่อที่จะหนี
ล่าสุดนะครับเมื่อตอนช่วงกลางวันในหน่อยนั้นก็เรียกว่า

โอเคฮะ
นายหน่อยเนี่ยนะครับก็มามอบตัวแล้วหนึ่งคน
ส่วนอีกสองคนตำรวจก็ไปล้อมจับมา จับได้เรียบร้อยนะครับ อืม
เป็นภาพข้างบนนี้คุณผู้ชมลองดูนะครับ
วันนี้นะครับบริเวณป่าอ้อยตำบลท่าเกวียนอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ
พลตำรวจโทสัตวรรษหิรัญบุรณะ
ผู้ช่วยบังคับการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจตรี นพวัฒน์อารยางกูล
ท่านเป็นรองผู้ชาการตำรวจภูทรภาคสอง
ร่วมกันนะฮะกับชุดสืบสวนเนี่ยเข้าไปควบคุมตัวในหน่อยหรือว่าในต้นนี รเทศ ต้นนี้อืม
ซึ่งเป็นหนึ่งในนักโทษหลบหนี
ที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำศาลจังหวัดพัทยา
พร้อมกับแฟนสาวนะฮะแล้วก็ญาติรวมสามคน
จากนั้นนะครับตำรวจได้มีการนำตัวนายหน่อยนั้น
ไปที่พักไปพักที่พักสายตรวจเนี่ยนะฮะ
ตำบลท่าเกวียนอำเภอวัฒนานครจังหวัดสาแก้ว
เมื่อเดินทางไปถึงครับตำรวจก็นำอาหารแล้วก็น้ำเนี่ย
มาให้นายหน่อยได้กินเพื่อสอบปากคำ
จากการตรวจสอบในกระเป๋าสัมภาระที่ติดตัวในหน่อย
พบอาวุธปืนหนึ่งกระบอกขนาดเก้ามม.
มีเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้จำนวนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้มีการรายงานครับว่า
ห่างจากจุดที่เจอในหน่อยหรือในต้นเนี่ยนะฮะ
ผู้ต้องหาที่มอบตัวประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ในบาสอัลเลนเฮสมุทนะครับอายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวอเมริกาได้จับภรรยา
ก็คือนางสาวสิรินภาสิรินภานะครับเป็นตัวประกัน
ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็คือเป็นอีกสองนักโทษที่หนีศาลไปเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ปิดล้อมแล้วก็กดดันนะฮะ

ต่อมาเจ้าที่ตำรวจนะครับได้เรียกรถพยาบาลเข้าไปในบ้าน

แล้วก็นำผู้ต้องหาขึ้นหลังท้ายกระบะไป
โดยภรรยาของนายบาทนั้นร้องไห้อยู่ข้าง
ส่วนในบาสนอนอยู่บนกระบะมีเลือด

ซึ่งยังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นการทำร้ายตัวเองหรือไม่

ทำให้เกิดความเครียดเพราะไม่อยากให้ลูกนั้นมีปัญหา
ไม่อยากให้เมียท้องในคุกคลอดในคุก
เลยอยากให้ออกมาอยู่ด้วยกันก็เลยต้องทำแบบนี้
ซึ่งล่าสุดนะฮะนายมาร์คอาเรนได้เสียชีวิตลงแล้วพี่ที่โรงพยาบาล
ส่วนภรรยาเนี่ยก็ยังได้รับบาดเจ็บหนัก
บาดเจ็บแต่ไม่มากนักนะฮะ
ภรรยาก็ได้แต่ร้องไห้ตลอดเวลาเลย
ทางด้านตำรวจพลตำรวจโทสัตวรรษหิรันบุรณะเนี่ย
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่า
นักโทษชาวอเมริกันประกาศว่าจะไม่ยินยอมเข้ามอบตัว
เนื่องจากมีความเครียดอย่างที่พี่หนุ่มบอกว่า
ภรรยาเนี่ยตั้งท้องได้สามเดือน
อีกทั้งทนแรงกดดันของเจ้าหน้าที่ไม่ไหว

เนี่ยตอนนี้ตั้งแต่วันเกิดเหตุที่เราเล่ากันไปเนี่ย
วันสองคืนแล้วเมียก็ท้องอยู่ด้วย
จึงก่อเหตุยิงภรรยาก่อน
แต่ปรากฏว่ากระสุนถากเข้าไปทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก
จากนั้นก็จ่อยิงขมับตัวเองฮะ
จ่อยิงขมับตัวเองเพื่อหนีความผิด
หลังจากนั้นจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
กลับไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพวัฒนานคร
ก่อนที่จะดำเนินตัวนะฮะส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดชนบุรีกันต่อไปอันนี้คือรายงานล่าสุด
คือเอาง่ายหลังจากแหกคุกวันนั้นไม่ได้ไปไกลมาก
ก็คือหนีไปไม่ได้แหกคุกต้องแหกจากศาล
หนีสารออกมาหนีสารเป็นเหตุการณ์ที่ครั้งแรก
นะคือนึกออกไหมฮะว่าที่ศาลมันก็จะมีห้องห้อง ขังอยู่ เออเหรอคุณก็ขึ้นศาลบ่อยนะกัญชัย เหรอ เออเธอก็ ขึ้นศาลบ่อย เหรอปรากฏว่าเขาก็อยู่นั้นแต่แหกก็คือเอาเอามีดเนี่ยแทงผู้ผู้ นึกไม่ออกครับเพราะ ผมไม่ได้ไป อุ้ยเหรอ เออเออเออไม่แต่ศาลนี้ไม่ได้ไปไงอย่าพูดให้เป็นลางสิ อุ้ย
แล้วก็ค่อยผู้คุมแล้วก็แบบว่าค่อยหนีออกมากันเป็นสามคน
สามคนเนี่ยหนีคนหนึ่งก็หนีออกไปแต่ไม่ไปได้ไม่ไกลหรอกเพราะรู้สึกจะมีโซ่ตรวนอยู่ใช่ไหมฮะ คนแรกมอบตัวแต่ อีกสองคน ยืนยัน ว่าจะไม่มอบตัว ก็ มอบตัวคนแรกนี้อืมอืมหน่อยหน่อย
ตอนแรกจากการสันนิษฐานตำรวจคือเขากะว่าสองผัวเมียจะไม่ยอมกลับไปที่คุกอีกแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าฆ่าตัวตายกันดีกว่า
ปรากฏว่ายิงภรรยาก่อน
ยิงภรรยาพลาดก็คือไม่โดนเต็มแต่ได้รับบาดเจ็บไหมได้รับบาดเจ็บ
ถึงตอนนี้ภรรยาถึงจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ตัวเองเอาปืนยิงขมับเลย
ขมับจนเสียชีวิตแต่ก็คือยังไม่ได้เสียชีวิตนั้นฮะ
ในเวลาต่อมามาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอันนี้แหละคือเรื่องทั้งหมด
แต่ทั้งหมดแล้วคนก็ถามว่าอ้าวแล้วภรรยาที่ไม่ได้เสียชีวิตหลังจากนี้เป็นยังไง
ก็ต้องขึ้นสารต่อขึ้นสารต่อเพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
คือสิ่งเดียวที่เขาพูดอย่างยืนยันอย่างชัดเจนเลยว่า
เขาไม่ต้องการให้ภรรยาไปคลอดในคุก แค่นั้นเองภรรยาตอนนี้ก็สามเดือนแล้วนะฮะ
พ่อก็ลูกก็สามเดือนแล้วอะ ก็เป็นเรื่องอีกหนึ่งเป็นเป็นเป็นเหตุ
จะไปก่อเหตุให้ต้องแบบขึ้นส่งขึ้นศาลตั้งแต่แรกนะเรื่องของยาเสพติด
เนี้ย อืม เนาะฟางก็เป็นเรื่องที่เหมือนในหนังเนาะ
ผู้หญิงอะ ผู้ชายเสียชีวิตแล้วผู้ชายเสียชีวิตแล้วน้อง หมายถึงตัวตัว
ผู้ชายเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่เพราะยิงขมับไม่น่าจะรอด
แล้วในขณะเดียวกันตั้งแต่วันเกิดเหตุที่เขาหลบหนีสองวันสองคืน
ต้องไปหลบอยู่ในป่าแล้วคนท้องอะคนท้องสามเดือนอะ
ก็นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา
ไปอีกข่าวหนึ่งค่ะข่าวนี้ก็เรียกว่าฟังแล้วก็สะเทือนใจพอสมควรเหมือนกันนะคะ
มีข้อความอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นน้องแล้วรู้สึกสะเทือนใจยังไงไม่รู้
ทั้งพิการทั้งยากจนแม่น้องเสียชีวิตไปแล้วส่วนพ่อเนี่ยก็แต่งงานใหม่
น้องอายุหกขวบค่ะจึงต้องมาอยู่กับยายชรายากจน
เอารูปให้ดูนะเผื่อคุณจะได้รู้ว่าตัวเองโชคดีมากแค่ไหนแล้ว
ที่มีมือมีเท้าครบทั้งสองข้าง
ผู้มีจิตเมตตาเนี่ยสามารถส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ต่างให้กับน้องนะคะ
ได้ที่ครูทันสุดาหยกภูฝากให้เด็กหญิงปิยะพรหลวงแก้ว
นี่น้องก็อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ สี่ ตำบลสบโขง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์บอกมาให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
น้องอยู่บ้านขุนตื่นครับด้านครูสรันเนี่ยก็เปิดเผยบอกว่าอย่างนี้คุณผู้ชม
ปัจจุบันนี้เนี่ยเด็กหญิงปียพรหลวงแก้วอายุสี่ขวบกว่าอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่ง
เป็นเด็กพิการข้อมือขวาเนี่ยขาดมีฐานะยากจนมากแล้วก็เป็นลูกกำพร้าแม่เสียชีวิต
ตั้งแต่ได้อายุแค่สี่เดือนเอง อืมพ่อก็ไปมีภรรยาใหม่อีกตำบลนึง น่าสงสารมาก
ยายเนี่ยก็เลยรับเลี้ยงเลี้ยงน้องเนี่ยตามลำพังซึ่งก็มีฐานะยากจนมากอยู่แล้ว
ประกอบกับหมู่บ้านตั้งอยู่ในถิ่นธุรกันดาลจึงอาศัยอยู่แบบลำบากมาก
ส่วนข้อมือที่ขาดสาเหตุมาจากตอนอายุหกเดือนค่ะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาว
ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องนอนอยู่ข้างกองไฟเพื่อความอบอุ่นปรากฏว่าน้องเขานอนอยู่กับยาย
แล้วน้องปียพรเนี่ยเกิดพลิกตัวแล้วมือเนี่ยเข้าไปอยู่ที่กองไฟ
ก็ไหม้แล้วบาดเจ็บก็ไปรักษาได้ตามยฐากรรมแบบชาวชนบทน่ะ
มือก็เลยเน่าพอเน่าก็นำส่งโรงพยาบาลทางหมอก็เลยต้องตัดข้อมือทิ้ง
เพื่อรักษาชีวิตน้องเอาไว้ทีนี้ถ้ามีผู้ใดสนใจนะมีจิตเมตตาก็อยากช่วยเหลือไปได้เลยค่ะ
อันนี้ก็คือไปที่โรงเรียนบ้านขุนตื่นหรือว่าก็สามารถส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ต่างไปให้น้องได้นะคะ

หรือว่าจะมีที่อยู่อยู่เนี่ยแปดสิบเอ็ดหมู่สี่ตำบลศพโขงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
ก็สามารถที่จะส่งสิ่งของต่างไปให้น้องได้เพราะว่าอยู่กับ
เขาไม่มีเบอร์บัญชีใช่ไหมไม่มีเบอร์บัญชีให้

ลองขึ้นอีกทีแล้วคุณมดดำเอามือถือถ่ายรูปไว้ที่หน้าจอ
นี่ไงถ่ายจากสคริปต์แล้ว คุณผู้ชมท่านใด
ก็คือส่งไปที่คุณครูค่ะคุณครูทันสุดาหยกภู
แล้วก็วงเล็บเอาไว้ว่าฝากให้เด็กหญิงปิยพรหลวงแก้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วพ่อแม่ก็ทิ้งไปแล้วใช่ไหม พ่อแม่ไม่อยู่แล้ว
ทุกวันนี้ใครเลี้ยงอะ อ๋อยายเลี้ยง คุณยาย
ยายมาเลี้ยงแล้วซึ่งคุณยายก็ลำบากอยู่แล้วคุณยายอายุเยอะแล้ว
แม่น้องเสียชีวิตไงเดี๋ยวพิมพ์ขึ้นให้
ขึ้นไว้เนอะเผื่อคุณผู้ชมอยากจะส่งสิ่งของอะไรไป
ก็ส่งไปที่คุณครูได้ค่ะคุณครูก็จะไปส่งมอบต่อให้กับคุณยายแล้วก็น้องด้วย
อีกครั้งหนึ่งนะฮะใครติดต่อไปตอนนี้คือติดต่อไปที่คุณครูเขา
เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งเนาะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เก้า แปด คุณผู้ชมค่ะ
โทรศัพท์ไปสอบถามกันได้เนอะเผื่ออยากจะแบบโอนเงินโอนเงินอะไรก็ว่ากันไป

ไม่ใช่เขาก็อยู่มาก่อนแล้วพวกเราเข้าวงการบันเทิงอีกนะ

ชื่อดังเนี่ยมาร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์งานกาชาติซึ่งเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของงานกาชาติมานานแล้วนะ
ได้มอบหนุมานอุ้มดวง
มาจากไหนเหรอฮะวัดบางกระพร้อม

หนุมานอุ้มดวงให้กับนายกตู่หน่อย
ครับนะเพราะเดี๋ยวเร็วนี้นายกตู่เขาบอก

เออทำไมอาจารย์ถึงต้องมอบหนุมานอุ้มดวง

แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม

ขอให้อุ้มดวงประเทศชาติ

ขวามือน่ะ สภากาชาติไทยหนุ่ม
บางทีหนุ่มไม่ต้องไปสารแหน่รู้ทุกอย่าง
เข้าใจไหมสนใจข่าวที่ฉันจะเล่าว่า
ทำไมใครมาเดินอยู่นั่นขวามือ
สาบานว่าสิบเอ็ดโมงไม่ได้อ่าน

โมงไม่มีตุ๊กตาตัวนี้ออกมาสาบานกับฉันไหม

สรุปง่ายคือนายกบอกว่าเอาละไหนอาจารย์ให้มาปุ๊บ
ก็ขอให้อุ่มดวงประเทศชาติเพราะวันนี้ทุกคนต้องช่วยกันดูแลประเทศชาติให้มากที่สุด
ทุกคนต้องช่วยกันนะโดยเฉพาะสื่อมวลชนที่จะต้องไม่นำเสนอข่าวสร้างความแตกแยก
นอนนายกว่าอย่างนั้นนำเสนอแต่สิ่งดีที่สำคัญของประเทศ
เพราะสื่อถือว่าเป็นกระบอกเสียงขอให้ช่วยตนเองด้วยและเห็นว่าดวงเมืองเนี่ยต้องดี
เพราะวันนี้ได้ทุกคนมาช่วยกันดังนั้นจึงขอให้ทุกคนดูแลประเทศให้มีความต่อเนื่อง
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเมื่อมีคนดูแลประเทศต่อไปตนก็จะไปพักผ่อนแล้ว
นั่น นายกบอกเดี๋ยวก่อนนะขอให้มั่นเอาถ้าสรุปโดยรวม
เดี๋ยวถ้าสมมติมีคนพร้อมที่จะดูแลตัวประเทศชาติ เดี๋ยวจะไปพักผ่อนแล้ว คุณไม่ได้
ดวงดียังไงอะไรคือดวงดีของนายกดวงแบบไหนคือดีคุณแม่?
ก็เดี๋ยวต้องดูไงเขาบอกเดือนน่าจะศึก ซักฟอกแล้วไงศึกอภิปราย
เดี๋ยวฉันจะต้องนั่งดูทั้งวันทั้งคืน
อาจารย์เขาบอกว่ายังไงไหมคนก็เลยถามว่านายกรัฐมนตรีบางกระแส
ก็บอกว่าเราอาจจะเจอนายกคนนี้ครบแปดปี
เราอาจจะเจอนายกที่ชื่อประเทศไทยอาจจะมีนายกที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ก็เป็นสิบสาม อันนี้เราเลือกตั้งกันมาตั้งแต่มีนาคมถูกต้องไหม
ถึงมีนาปีแรกหนึ่งเราอาจจะเจอนายกคนนี้สองสมัย
เขาก็ว่ากันอย่างนั้นบางคนก็อย่างนั้น
แต่นายกก็บอกว่าเดี๋ยวขอให้รอพร้อมเจอคนที่ใช่
คนที่พร้อมจะพัฒนาเดี๋ยวนายกจะไปพักผ่อนแล้ว

ส่วนอาจารย์คาทาทางด้านมูเตรูอาจารย์ก็บอกว่า
ดวงนายกรัฐมนตรีแล้วก็ดวงประเทศไทยในปีหน้าเนี่ย
โอ้ฉันจะต้องไปแก้ปีชงสู้ตายเลยรอหมอช้างอยู่เนี่ย
ปีหน้าเป็นปีปะทะของนายกตู่
เป็นปีประทะของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แต่ถ้าผ่านช่วงเดือนมิถุนายน
คือถ้าสมมุตินายกอยู่ถึงมิถุนายน

ก็จะอยู่ในตำแหน่งได้อีกยาว
นี่ นายกจะอยู่ได้อีกยาว
ส่วนวันนี้ได้นำหนุมานอุ้มดวงมาให้
มามอบให้กับนายกตู่เนี่ยนะฮะ
มีความเข้มแข็งมีทีมงานที่แข็งแกร่ง

แต่ฮานุมานเหล่านี้จะสนและดื้อหน่อยนั่น
เดี๋ยวนะสนและดื้อ ทำไมอะ อ้าวลิงไง

เขาบอกว่าเอาละนายกจะมีทีมงาน
ก็คือเราต้องยอมรับว่ามีคอรมอคอรมอ
แต่หานุมานหมายถึงลิง

จะมีความสนความดื้อตามสัญชาติยานของลิง

สอสอที่แบบว่าพักร่วมหรือเปล่า

อาจจะแบบว่าเราก็ไม่รู้หมายถึงใคร
คือเอาง่ายจะมีคนมาช่วยงาน
แต่ขอให้ขอให้แบบดูสักนิดนึง
จะต้องเป็นคนควบคุมฮานุมานเหล่านั้นให้อยู่

เหรอ อะไรเนี่ย สำคัญคือจะต้องควบคุมขานุมานเหล่านั้นให้อยู่
ใครจะคุม ใครจะคุม ฮะ

ตามลักษณะเกณฑ์ของพลเอกประยุทธ์ปีนี้
อันนี้ยังไม่จบอีกเหรอ ยังสิเอาดวงหน่อย ไม่คุณแม่แล้วก็

พ่อคุณแม่ก็อยู่พักร่วมรัฐบาลไง เป็นหนุมานอุ้มแตงของพ่อมดดำเนี่ย เป็นหนุมานไหม ไม่ฟ้องแกรู้ไหมว่าพ่อฉันน่ะ ทำไม

เขาเป็นแฟนคลับพอๆกับฉันเลยล่ะ อุ้มแตง ให้ท่านสุชาติตันเจริญซะตวง

ก็ดีสิมีดาวสามดวงโดยเฉพาะดาวหกแฉก
แฉกนี่ก็แผลบกันเต็มที่เต็มทางแล้ว สองแฉกนี่ก็แผลบๆแล้ว
ยังไม่จบมีดาวลกหึง

ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับการได้รับมอบหมายหรือมอบอำนาจบารมีทั้งหมดทั้งมวล
หากบริวารดีทุกอย่างก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดี
เขาว่าอย่างนั้นจะเดินหน้าไปได้ที่สวย
นอกจากนี้ในส่วนของดวงบ้านดวงเมืองในปีหน้า
จริงแล้วปีหน้าเนี่ยดวงเมืองเป็นดวงปีเสือ

แต่ตามปีนักศัตริย์เป็นปีชวด
ซึ่งปีเสือมีดาวมงคลเยอะมาก
มงคลกิจบอกไม่ต้องร้องเพลงชาติกันแล้วไงเธอ

เขาบอกว่าอย่างนี้มงคลกิจไปก่อนแล้วนะ
วันนี้ไงใน สภาเสนอแล้ว ทำไมเออ

โดยเขาบอกว่าซึ่งปีเสือมีดาวมงคลเยอะมาก
โดยเฉพาะสามดวงที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม

ที่ดินดาวเง็กตึง

การเดินทางธุรกิจบริการท่องเที่ยวชื่อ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

บอกว่ามีชวดตรงชนกับชวดเหมือนกัน

เอ้าเหรอต้องมีหน้าชนเต็มถึงห้ามพูดอะไรเยอะโอ้ยนายกมาเมียก็ร้อยเปอร์เซ็นต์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

จริงต้องรอหมอช้างหมอช้างจะเป็นคนพาไปไงปกติ

คุณแม่ว่าแบบคุณแม่เมาเองหรือเปล่า
เอาแล้วที่เขาปรับกันสู้ตายเปลี่ยนต้นนู้นเอาต้นนี้

อะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้มันไม่ตรงอะหลบหน่อยอย่างเงี้ย
ไม่คุณคุยไปเรื่อยนะวันนี้เนี่ยเพิ่งจะยี่สิบสองนาทีเอง
ธรรมดาต้องคุยกันถึงสี่สิบเบรกแรก
เอานุ่มแม่มณีเพื่อนเธอก่อนแม่มณีเฟรน
แม่มณีเฟรนหนุ่มหนุ่มเฟรน
ไปเป็นเฟรนด์กับพี่แล้วเหรอ
ฉันถามจริง ฉันถามจากใจเลย เออ เออ
ระหว่างที่แม่มณีหลบหนีอยู่เธอคุยกับเขาตลอดเลยเหรอ
คุย ไม่แล้วแล้วนางเธอรู้ว่าที่หลบหนีนางอยู่ไหนหรือเปล่านาง ไม่รู้
ไม่รู้นางจะบอกทำไมล่ะ

วันที่พี่หนุ่มบอกว่าตำรวจเชิญตัวไปคุยให้ข้อมูล

แต่อยากรู้ว่าเขาบอกว่า ความลับทางราชการ
น้องแม่มณีเขาบอกว่าเขาได้คุยกับพี่หนุ่มตลอด
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขายังคุยกับพี่หนุ่มอยู่เลยว่าเดี๋ยวเขาจะไปแต่งตั้งทนาย
เขาจะเข้ามามอบตัวแล้วไปออกรายการโหนกระแส
ใช่เขาบอกมาเขาบอกมาอย่างนั้นจริง
แล้วทำไมพี่หนุ่มไม่เตือนเขาแล้วว่า

แล้วก็ให้ออกไปพูดกับสังคมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วคนที่เขาลำบากลำบลเนี่ยคือให้เอาเงินไปคืนเขา

นางอยู่ไหนเปิดเซฟมาเหมือนแบบตบหน้าตำรวจ

เปิดเจออีกที่กันความชื้นอย่างนี้

ฉันไม่ทำงานเลยถามสิ ฉันดูแต่ข่าว นั่งดู
ฉันไม่สัมภาษณ์ ปืดปืด
ถ่ายรายการเนาะ ฉันจะดูแม่มณี ก็ใช่ไง ไม่ที่หนูถามพี่หนุ่ม

ถามนางนางไม่บอกเหรอคะว่าตู้เซฟเบอร์อะไร
ก็ไม่รู้นางคงไปเปิดเองนางคงไม่ได้บอกอะไรมาก

เนี่ยเป็นชั่วโมงนะสองชั่วโมงอะเขาบอกอะ ใช่อะสินี่ไงเปิดไป

เลยนี่ไม่ใช่อันนี้ตู้แรกพี่หนุ่มอันนี้ตู้แรกที่ฟันปลอมกับยาน
เราะเลยอะเจาะกันสู้ตาย นี่อันนี้อันนี้ที่ นี่นี่นี่
เราดูกันเซฟใหญ่เธอเซฟใหญ่ มีไหมไม่มีนะ
ไม่มีสิเปิดมาก็ว่างเปล่าไง ไปหมดแล้วไง say goodbye แล้วไง ตู้ใหญ่ไง โอ้โหตู้ใหญ่มาก ไม่นางทับนี่เห็น

ข้างบนชั้นสามเป็นร้านทองชั้นสองเป็นแบบ

ต้องเสียเวลาสองชั่วโมงมานั่งเปิดเหรอคุณแม่

ก็อยู่ข้างหลังก็ใช่ไงผัวเด็กนางก็บอกว่านางไม่รู้อะไรเลย

คนที่เขามีลูกเด็กน้อยนะ ผมไม่รู้แต่ว่าล่าสุดเลยคือก่อนหน้านี้มันมีประเด็นขึ้นมาคือว่า
แม่มณีเนี่ยเขาใช้ให้กับคนสนิทเขาเนี่ยไปซื้อไอ้ที่ตรวจคันมา ตอนแรก เหมือนตะโกนให้นักข่าวได้ยิน
พอตรวจไปเนี่ยปรากฏว่าทางคนสนิทคนนั้นไปบอกว่าท้อง ล่าสุดเลยเนี่ยตำรวจนะฮะ อืม
โทษนะฮะอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยเปิดเผยนะครับถึงกรณีดังกล่าวบอกว่ามีการตรวจใหม่แล้ว
ปรากฏว่าผลตรวจมันขึ้นแค่หนึ่งขีด คือไม่ได้ท้อง เออกลายเป็นอีกประเด็นหนึ่งอีกแล้วนะฮะ
แต่ว่าทางพันธุรกิจเอกนรัตน์เนี่ยก็บอกนะบอกว่าทางเรือนจำเองได้มีการพูดคุยกับทางแม่มณีแล้ว
เนี่ยนะครับให้ไปตรวจกับแพทย์ที่คลินิกแม่และเด็กประจำจังหวัด ซึ่งทางเนี่ยแม่มณีเนี่ย
นะฮะก็ไม่ยินยอมที่จะเดินทางไปตรวจซึ่งกรณีก็เป็นสิทธิ์ของทางผู้ต้องขัง
คนเราอยู่ดีจะเข้าคุกปุ๊บแล้วก็ไปท้องอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าไม่ได้ท้อง
คือเขาพยายามจะตรวจแบบว่าตรวจตรวจเช็คให้มากอะ

ว่าหายไปไหนก็หาไม่เจอนะครับ
วันนี้เขาบอกว่าไปขุดขุนทรัพย์แม่มณีหลังจากที่เมื่อวานเนี้ย
ก็คือเปิดเซฟสามใบ

ไม่ใช่ฟันปลอมเวลาที่เราทำไอ้วีเนียอะไรอย่างนี้นึกออก

ไอ้ที่ใส่เข้าไปแล้วเพื่อที่
ที่ปั๊มปั๊มปั๊มฟันฟัน แล้วเป็นของ

ตอนหลังหลังจากถ่าย ฟันเสร็จแล้ว บางคนเขา ข้อฟัน เนี่ย

ตอนแรกหนักเห็นหนักข้างในน่าจะมีทอง

ปลอมหมดเลยน้องปลอมทั้งหมด

หมายความว่าไปเอาป้ายเอาแท็กอะไรมาติดอะไรอย่างนี้

ก็มีทองชื่อห้างแม่ห้างทองแม่มณีเยอะแยะมันมีเยอะหมด
คือเจ้าของห้างทองแม่มณีไง

ตู้ไปเจอที่บ้านเนี่ยสามตู้แต่วันนี้รู้สึกเขาตามตามตาม
ได้อีกยี่สิบกว่าล้านแล้วนะ ตอนนี้เขาตามได้อีกยี่สิบกว่าล้านแล้วอะไปค้นพบเออจากบ้านของที่อำเภอเดียวกับบ้านอีตุ๊กกี้อะวังสามหมอ ตอนนี้ใช่ไหม

รถเมย์เอาเงินเนี่ยมาฝากพี่พันหนึ่ง

มาส่งต่อคนนั้นส่งต่อคนนี้ส่งต่อคนนั้น

ทัศนศึกษาอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คือตำรวจพยายามจะตามเด็ก

เปิดวงแชร์ค่าเสียหายตอนนี้เจอละสิบห้าล้านบาท
แล้วสิบห้าล้านบาทแล้วส่วนใหญ่คนที่ไปเล่นแชร์
เราคิดว่าจะเป็นคนแม่บ้านนั่งอยู่กับบ้านถูกต้องป่ะ
หรือคนที่ชอบดูทีวีหรือคนที่แบบว่าอายุสี่สิบห้าสิบที่แบบไม่มีอะไรทำมีเงินเก็บเจ้า
ผิดคาดค่ะนักศึกษานักเรียนหมดเลย
แล้วบอกว่าคนที่เสียหายส่วนใหญ่จะเอาเงินไปทำอะไรรู้ป่ะ

ก็เลยคิดว่าการเอาเงินที่ตัวเองเก็บ
สมมุติสมัยเราเด็กเราก็จะมีเงินเก็บหมื่นสองหมื่น
การที่เราจะเอาเงินเก็บพวกนี้จะทำให้อีกหน่อย
จะได้เรียนมหาลัยดีเราจะได้มีค่าเทอมเรียนมหาลัยดี
สรุปแล้วสามร้อยสี่ร้อยคนไปหมดเลย

ยุสิบห้าเม ดูดิเขาอุตส่าห์คิดเรื่องการศึกษาของ

ที่ว่าเจ้าทรงเจ้าสัวดาราจะโดนกันอีกนะ
แต่เขาบอกว่ามันยังไม่อันนั้นมันคืออีกอันหนึ่ง

อะไรเดี๋ยวแต่เขายังไม่มีอะไรที่

แต่อันนั้นคือเขาคงเอาไปลงทุน

ก็ต้องติดตามว่ามันอาจจะเป็นข่าวใหญ่ เคยโดนโกงเยอะสุดในกี่ล้าน

สิบหก สิบหกล้านไง ชื่อแม่อะไรนะนี่ไงหนุ่มเตือนแล้วฉันไม่เชื่อ

เดี๋ยวจะพูดฉันมันเรียกฉันขึ้นศาลอีกเธอฉันกลัว
เอ้าคนชื่องามีตั้งเยอะตั้งแยะ

ไงเออดีนะเนี่ย ดีแล้วย่าตายไปแล้ว หกล้าน ปี

ไม่ได้เอาเงินย่าไปด้วยไง ถูกป่ะคุณแม่มีการศึกษาสูง

โลภโลภ ไปดูให้แล้วด้วย นี่ผม ผมเตือนเลยผมบอกอย่ามดดำ

อุ้ยตายแล้ว

เดี๋ยวจะอย่างนี้นะพี่ลงไปดูนะ

คอสตูมที่ทำกันมาตั้งแต่เด็กๆอะ เก็บ อืม

โอ้โห
ดี ดีนะที่ย่าตายไปแล้วถ้าอย่างนั้นย่าดูอยู่นี่ย่าเสียใจมากเลยอะ

ตายแล้วหนุ่มย่าไปไกลแล้ว

ตายเลยไหมล่ะเราอะช่วงหน้า
หายใจขัดเหมือนมีคนด่ารับหลัง

แว้งกัดตัวเองอะเบรกกันสักครู่ฮะ กรุงเทพและปริมณฑลก็พบแล้ว เอาเลยคุณอยากทำอะไรคุณทำเถอะนะ
ดื่มแล้วเป็นยังไงสดชื่น ดี เนาะเป็นน้ำแร่ชั้นดีนะคะเนี่ยอยากลองชิมบ้าง

ที่เธอกินหน่อยนะจะได้มีสติหน่อยเวลากินน้ำเยอะมันจะได้มีสตินะ
น้ำแร่เพอร่า อันนี้เขาเอาเขามาจากแม่สอดนะรู้สึกว่าเขาบอกว่าไปเอา
จากน้ำตกอะไรอย่าง เงี้ย ใช่ ที่พบพระใช่ไหมที่แม่สอดใช่ไหมจังหวัดตากใช่ไหม รู้สึกว่าพี่เคยอ่านอยู่เนี่ย นี่เขาบอกว่าเป็นน้ำที่แบบว่ามันมันผ่าน ขั้นตอนเออมันเป็นน้ำแร่ธรรมชาติจากแหล่งพบ พระ งาม แหล่งพบพระ แหล่งพระงามคุณแม่ในนี้เขียนอะไรอะน้ำ บริสุทธิ์อะไร แบบนี้น้ำแร่ธรรมชาติ แหล่งพระ งาม

ใช่หรือแม่เดี๋ยวแม่พูดผิดหรือเปล่าเดี๋ยวหาก่อน

จังหวัดอะไรตากนะฉันว่าจำได้ว่าตากนะ

ตำบลพระงามอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี

อะดีเราต้องกินน้ำเยอะแล้วช่วงนี้นะ
แหล่งพระงามจังหวัดสิงห์บุรี
ตอนนี้ก็พบว่าค่าสูงเกินมาตรฐานไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้แฟนเพจกรมควบคุมมลพิษ
รายงานผลการตรวจสอบคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพ
และปริมณฑลนะคะ สี่สิบเจ็ด สถานี
ตอนเวลาเที่ยงตรงวันนี้ก็พบว่าปริมาณฝุ่นละออง
ตรวจวัดค่าได้ระหว่าง สามสิบสองถึงแปดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ซึ่งค่ามาตรฐานปกติจะไม่เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรค่ะ
คุณภาพอากาศอยู่ในระดับดีเจ็ดสถานี ยังไม่ได้บอกเลยที่ดีที่ไหนบ้าง ที่ไหนบ้างที่ดี
ระดับปานกลาง ยี่สิบเอ็ด สถานีแล้วก็ระดับที่เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วเนี่ยนะคะ
สถานีนะ มีอันนี้ค่ะริมถนนกาญจนาภิเษก มีที่ไหนบ้าง
ริมถนนอินทรพิทักษ์ริมถนนดินแดงเขตประทุมวัน
เขตบางคอแหลมเขตยานวาเขตธนบุรีเขตคลองศาล
เขตบางกอกน้อยเขตภาษีเจริญฝั่งทนหมดเลยเนี่ย
เขตบางพลัดเขตสาธรณ์เขตบางขุนเทียน
เขตตำบลบางซื่อนะคะเขตบางซื่อเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองแล้วก็ตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดง

ใช่ทางฝั่งนู้นตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน
แล้วก็ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร

ทางนี้ก็กรมควบคุมมลพิษก็จะดำเนินการประสานแจ้งหน่วยงาน

เร่งดำเนินมาตรการควบคุมกำกับแล้วก็ดูแล
แหล่งกำเนิดฝุ่นละอองที่เกิดจากกิจกรรม

ให้กลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วที่สุด

แบบมันหายใจอยู่ทุกวันนี้ใครจะคิดเนาะ

เก้าสิบเก้านะเมื่อก่อนคนเราเขาบอกไม่คิดว่าจะซื้อน้ำกินอะ

เมื่อก่อนพี่หนุ่มสมัยพี่เรียนหนังสือพี่ต้องซื้อน้ำกินไหม

น้ำเปล่าเขาบอกเมื่อก่อนมันก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อทุกวัน

มันก็แบบกินอะไรมันยังสะอาดกว่าถูกต้องไหมล่ะแต่ทุกวันนี้คนเราจะต้องซื้อน้ำขวดกินกันหมด ก็คือ ก่อนไปก่อน แล้วเมื่อก่อนกินน้ำอะไร ผมกินน้ำ กดจากตู้ เออกดตู้ ตู้เหรอ กดตู้กดตู้ เออมันก็ยังไม่ต้องซื้อน้ำกิน มันก็ยังไม่ต้องซื้อน้ำกินแต่

เมื่อก่อนเครื่องฟอกอากาศเครื่องฟอกอากาศอีกหน่อย

มากกว่าข้างนอกเลย
แม่เหล็กเนี่ยจะทำให้ฝุ่นหนักๆเนี่ยตกลงสู่พื้น คือแกส่งมาให้เป็นเหมือนกับที่กรองอา
แอคที่หมายถึงพี่หนุ่มพิษเยอะ
เออพิษไว้เธอตายแล้วแองจี้จะไม่ไปว่าพี่หนุ่มเธอฉันเป็นน้องเขาฉันก็รู้สึก
คนเรามากกว่าข้างนอก ไม่ใช่ว่าที่เราสูดดมเข้าไปเนี่ย
คือเยอะกรอง แองจี้หมายถึงพี่หนุ่มพิษเยอะเอ๊ะตบปากนะเธอไม่ควรว่าพี่ฉันอย่างนั้นนะ
เขาปกติอยู่แล้ว ปกติ คุณแม่ เออเหรอเขาบอกเอาจริงๆตุ๊กอีกหน่อย
ปีหน้าเราจะเห็นแฟชั่นแฟชั่นหนึ่ง

ใช่มันเขามีแล้วคุณแม่มีเครื่องเล็กหรือทำเป็นเครื่องประดับได้ด้วย

เดี๋ยวเขาบอกว่าปีหน้าปีหน้าใครเติมน้ำมันครบเท่าไหร
หรือเปลี่ยนพวกเครื่องเปลี่ยนเปลี่ยนพวกน้ำมันเครื่องอะ

พี่คอยดูสิเขาบอกปีหน้าจะเป็นอย่างนี้หมดเลย
แถมเลยเหรอ มันแพงนะ แถม
เครื่องฟอกอากาศบ้านอะไรอย่างนี้มันจำเป็นแล้วอะ
คุณยิ่งหายใจเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งตายเร็วเท่านั้น

เดือนละสามรอบได้แล้วอะ อีกแล้วเหรอทำไมกี่หัวอันนี้ ควายคลอดลูกแฝดเธอลำตัวเนี่ยติดกันสองหัว

หนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นที่แท็กซี่หัวร้อน

แสดงให้มีคนนั่งแสดงว่าอยู่ในบ้านนี้แหละเขาว่างั้น แต่ปรากฏว่าทางรปภเนี่ยตัวเล็กกว่า แกก็พยายามที่จะแบบว่าปฏิบัติ
หน้าที่ของแกนะครับ ปรากฏว่าคนขับแท็กซี่คนนี้ครับชื่อว่านายภูมิรัตน์ ล่าสุดเนี่ยนะฮะไปยกมือไหว้ขอโทษนายณรงค์เดชแล้ว ซึ่งณรงค์เดชเนี่ยเป็นรปภแล้วก็ยอมรับนะครับว่าเหตุดังกล่าวนั้นเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบที่ต้องการจะเข้าหมู่บ้านจึงเกิดการโต้เถียงกันขึ้นแล้วก็ทำร้ายร่างกายตามคลิปยคุณลุง อมรับว่าผิดที่ใช้ความรุนแรงก่อนนะครับต่อไปนั้นจะมีความยับยั้งชั่งใจตนเองโถดูคุณลุงสิ คุณลุงเขาก็โอ้เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา
ถ้าเกิดเป็นรถที่อยู่ในหมู่บ้านจริงแต่บางทีก็แบบ
หน้าลุงเซ็งมากนะเนี่ยหน้าลุงพี่รอปภเนี่ยเรียกลุงเลยเขายังไม่ค่อยแก่

คือพี่รปภคือคุณนรงเดชเนี่ยนะครับก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอให้เป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่ใช้ความรุนแรงกับรอปภ.
ซึ่งเกิดจากรบพอนั้นไปทำตามหน้าที่ตามคำสั่งของกรรมการหมู่บ้าน
ในการตรวจสอบรถเข้าออกอย่างเคร่งครัด
แต่เมื่อเขาขอโทษเราก็พร้อมให้อภัย
ส่วนคดีก็ว่ากันไปตามข้อกฎหมาย
ทางนี้พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายภูมิรัฐนะครับ

ในฐานใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตราย
ซึ่งข้อหาดังกล่าวมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีนะครับ
โดยจะนำตัวส่งฟ้องสารแขวงสมุทรปราการในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อีกเรื่องหนึ่งเหมาะกับรถเมย์อ่านมากเลย

คนนี้น่าจะจดจำทีเดียวอ้าวคุณพี่ถ้าคุณพี่จะเต้นยังไงให้เราจำคนนี้

นี่ดูภาพดูภาพนี่เป็นไง

การเต้นแบบทั่วไปมันใช้ไม่ค่อยได้ผล
มันชิดซ้ายเลยเมื่อเจอผู้หญิงคนนี้เข้าไป

ตอนแรกเต้นธรรมดาธรรมดาก่อนสักพักสักพักเดี๋ยวคุณรอดูว่าทำอะไร

เออนี่ดูเห็นไหมเห็นไหมเขามีสายสายพุ่งออกมาเห็นไหม

ไม่นี่ของจริงของปลอมเนี่ย ของจริงพี่ อ้าวก็ น้ำนมทำไมมันจะเยอะอย่างนั้น
คาดดานว่าเธอน่าจะเป็นคุณแม่ลูกอ่อนหรือเปล่า

มีบางคนถึงขนาดกลับไปอ้าปากเห็นไหมอ้าปากรอรอรับน้ำนมรอรับน้ำนม
อันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทางใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐ
คุณผู้ชมก็เป็นเทศกาลดนตรีแห่งหนึ่งนะคะ
ก็ผู้หญิงคนนี้ออกลีลาเต้นที่แบบว่าน่าจะหาคนเรียนแบบเธอยาก
ด้วยการบีบหน้าอกตัวเองให้น้ำนมมันพุ่งออกมา
คล้ายกับว่าปืนฉีดน้ำพุ่งมาเลย เออหลัง บ้าเนอะ
หญิงบางคนก็ยื่นหน้าเข้ามาพร้อมกับเอาปากไปรองรับน้ำนมของเธอ หลัง
คลิปนี้ค่ะเผยแพร่ออกไปปั๊บ มีผู้ชมจำนวนมากแล้วก็หลายคนคิดว่าเธอ
นั้นน่าจะเป็นคุณแม่ลูกอ่อน ถึงแบบมีน้ำนมพุ่งออกมาได้มหาศาลขนาดบีบเป็นสายดูสิ แต่คุณ แม่ลูกอ่อนหุ่นแบบเสียมากเลยนะ โอ้โห แต่นี้ต่าง ชาติไง อืมนะ อืมเออว่ะแต่เดี๋ยวนี้แม่ผู้หญิงคลอดลูกแล้วมันผอมเร็วๆกันเนาะ เออเออ อ้าว อืม นี่นะครับ
โป๊ปโป๊ป เออโป๊ปหลังๆเราไม่ค่อยได้อ่านข่าวโป๊ปเลยเนาะตอนบุพเพนี่โอ้โหดังสุดๆเป็นซุปเปอร์สตาร์นะแต่หลังๆก็เริ่ม บุพเพสองจะมายังเธอ ทำไมกัน น่าจะปีหน้า คงเร็วๆนี้แหละ พี่โป๊ป
ทำอะไรไว้มีอะไรเกิดขึ้นกับเรื่องของพี่โป๊ป ตอนนี้คือแบบทำไมหน้าฉุจังเลย
บางคนก็บอกรู้สึกไงบ้างตอนนี้เป็นช่วงขาลง
ไม่หรอกมั้งเพราะเขายังหล่ออยู่นะ

เออยังหล่ออยู่นะ กลับมา
อ้าวคุณโป๊ปแม้ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าในจอทีวี

เฮ้ยอะไรเนี่ยมันคือไส้อะไรอะ

บ้านตรงข้ามไหมฝั่งตรงข้ามไหม

แล้วดูถ้าจะมีรสชาติใช่ไหม อืม

กินแล้วก็ตบแป้งให้สวยด้วยนะคุณผู้ชมนะ
อ๋อตายแล้วทุ่มหนึ่งแล้วหนุ่ม

ไม่กินขนมเยอะออกกำลังกายด้วยการตีกอล์ฟ

ผมรู้สึกว่าไม่กล้วยติดคอ
เอาเพอร่ามาไหมเพอร่าเอากลับมาไหมเพอร่ากลับมา

ผมรู้สึกว่าถ้ากินหวานเยอะเนี่ยกินเค็มเยอะ
สุขภาพมันก็ไม่ค่อยดีนะฮะ
เวลาเข้ากล้องมันจะรู้สึกว่ามันดูฉุ

น้ำหนักอยู่ตามที่ควรจะลงมาคือลงมาสองกิโล

เขาก็บอกว่ารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้มีงานเยอะไหมนะฮะ

ผมก็ไม่ได้ขาลงนะครับคนไปหาว่านางขาลงไง
ทุกอย่างอยู่ที่ใจถ้าใจเราเองมีความสุข
ไม่ว่าจะลงหรือขึ้นทำอะไรก็ได้
ตอนนี้รู้สึกแฮปปี้ได้ออกกำลังกายตีก๊อฟ

อีกหนึ่งคนคนนี้คุณหมอกล้องสรวิทย์
ล่าสุดปกติคนนี้เราก็จะเห็นเขาเป็นแบบหนุ่มอารมณ์ดี
ขี้เล่นชอบแห่คนนู้นคนนี้ใจดีเสมอนะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดคือตัวเองก็คงทนไม่ไหวออกมาโพสต์ข้อความเขียนบอกอย่างนี้
ขอล่ะเดินข้ามถนนอย่าก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือเลย
ถ้าไม่กลัวตัวเองบาดเจ็บอันตรายก็สงสารคนใช้รถใช้ถนนคนอื่นบ้าง

ซึ่งแคปชั่นเนี่ยใต้ภาพก็ระบุว่าเช้านี้เบรกหัวทิ่ม
เพราะอยู่เนี่ยก็ลงจากฟุตบาทมาพร้อมกับการก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ
แถมเสียบหูฟังอีกต่างหากแล้วก็เฮ้อ
ชาวเน็ตเข้าไปกันเต็มเลยคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกดถูกใจกับสิ่งที่หมอกล้องโพสต์กันแบบ
รัวเลยเพราะว่าแต่ละคนก็เคยเจอเหตุการณ์คล้ายกัน

เช่นกันค่ะเคยเจอไม่รักชีวิตกันเรื่องไงเนี่ยว่ากันไป
ในมุมของหญิงรัฐานะครับ
ลุ้นงานแต่งนะฮะก็
ไม่กดดันเขาบอกไม่กดดัน
คุณตุลคุณผู้ชายยัง ผู้ชายก็ยังไม่ขอ
แต่ว่าไม่กดดันนะฮะคือคุณยาย่าหญิงเขาบอกว่า
ปีหน้าเนี่ยมีคิวงานแน่นไปถึงกลางปี
ตนเองก็ไม่อยากไปกดดันทางคุณตุลนะครับ
รู้สึกว่าถ้ามันจะเกิดขึ้นก็อยากให้เป็นความรู้สึกของเขาเองมากกว่า

นิกกี้นิกกี้เอาข่าวนิกกี้หน่อย อะไรเหรอเอาจะจะจบแล้วเหรอแค่นั้น นิกกี้กับแฟนเจอกันในรอบสองเดือนทางนิกกี้ได้นัดเดียมา จบแล้ว เขาไม่กดดันอย่างนิกกี้คุณแม่
พูดคุยเพื่อร่วมตอบคำถามทุกคนที่เข้ามา จบแล้ว เดี๋ยว เอ้าแค่นี้เหรอ คุณแม่เขาไปเจอแฟนแฟนเก่าอะ เขาไปเจอ
แฟนเก่าเขา เออ เขาไปเจอในรอบกี่เดือนนะ ถูก แล้วคุณแม่เจอแฟนเก่าได้ไหม สองเดือน
เดือนแล้วก็อัดคลิปเนี่ยเผยแพร่ลงในช่องยูทูปของตัวเอง หนุ่มทุ่มหนึ่งแล้ว แล้วก็เพื่อเคลียร์ แล้วแฟนก็ทำหน้างั้นนะ

ก็ออกมาเปิดเผยมาออกรายการในฐานะเพื่อนเขาบอกอะไม่คิดจะสร้างกระแสเครียดมากหลังจากโพสต์

ตั้งใจว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้บวกกับอารมณ์โก
แล้วก็อยากสั่งสอนลูกผู้ชายต้องไม่โกหก อาจสอนทั้งถูกและผิดบ้างนะฮะไปฟังกันสักนิด
นึงไหมฮะตรงนี้เป็นรายการ YouTube ของเขานั่นแหละ จะกลับมาทำ YouTube กับนิกกี้ไหมครับ ก็ คือไม่ไม่เกลียดไม่โกรธไม่ทะเลาะที่ผ่านมาก็คือมีบางสิ่งที่ทำผิดบางสิ่งที่ทำผิดอะไรเงี้ยก็ก็คือลืมลืมให้อภัยกันไป คุณป้าครับสวัสดีครับคุณป้าเดี๋ยวนี้มาขายส้มตำอยู่หลังพาลาได เราเราเรารู้จักกันเหรอเราเราเป็นญาติกันหรือเปล่าทำไมเรียกฉันป้า มะนาวชอบเปรี้ยวๆอะมีอีก ใส่ใส่ใส่ใส่ปูน คุณเดียนะครับเป็นคนที่ ว่ากันไปตอนนั้นเหมือนแบบรุนแรงเหลือเกินที่

พิตตี้ไงเธอ พลทำทำน้องๆเสียคนหมด

หญิงแหละ ไอ้แจ็คอีกคนหนึ่งก็เสียผู้เสียคนไอ้แจ็คตัวอีก ทั้งคู่หมดอะ
คนหนึ่ง นะเชาเชา อันนี้อันนี้ไปถ่ายรายการ เออ เขาไปทำรายการอะไรกันคุณแม่หมายว่าเขาเขาเขาเป็นกลุ่ม

ลองสิถ้าสมมุติเขารับรายการนั้นอะ

อันนี้คือกับใครอะคะ

ผู้ชายมีความสุขความสุขไม่เห็นจะมีใครคิดรายการให้ฉันอย่างนี้บ้างเลย
ไม่พี่ป๋องพี่ป๋องเขาชวนพี่หนุ่มไปทำรายการ นี่นี่นี่นี่
หนุ่มบอกสิว่าหนุ่มไม่อยากทำรายการนี้
พี่หนุ่มเขาพี่ป๋องในฐานะที่เขาสนิทกับพี่หนุ่มเขาเคยชวนพี่หนุ่มไปทำรายการ ไม่เคย

หนุ่มเป็นคนมีคุณธรรมหนุ่มโกหกไม่เป็น
หนุ่มรักเดียวใจเดียวหนุ่มไม่วอกแวก

เอามาค่ะข่าวของคุณน้ำฝนพัชรินกับคุณอามพิพัฒน์นะคะ

เข้าสู่ประตูวิวากันในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปีหน้านี้แล้วนะคะ

แต่แบบว่าทั้งคู่ก็ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมการทุกอย่างไว้เรียบร้อย

ไม่มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นระหว่างคิดเตรียมงานค่ะ
เนื่องจากฝ่ายชายเป็นคนออกแบบเองทุกอย่าง
ซึ่งฝนก็จะเป็นคอยช่วยคนช่วยเลือก
แล้วก็สรุปให้ตรงกันอีกทีว่าชอบแบบไหน

แล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันบางเรื่องแล้ว

ถือว่าเป็นลูกรัฐมนตรีเลยนะฮะคนนี้เป็นลูกชาย